ไปดูเรื่องราวดีกันบ้างเถอะค่ะ
สังคมไทยเรายังมีคนดีและมีเรื่องราวดีหลงเหลืออยู่นะคะ

เขาไปช่วยเหลืออดีตนักโทษเร่ร่อนคนนึง
ให้เงินซื้อชุดใหม่พาไปอาบน้ำที่บ้าน
แล้วก็ซื้อตัวรถเมย์ให้พาไปส่งสถานีขนส่ง
เพื่อให้ได้เขาให้เขาได้กลับบ้าน
แล้วก็บอกว่าที่ทำไม่ได้อยากสร้างภาพอะไรนะ
แต่ก็อยากให้คนไทยมีจิตใต้สำนึกที่ดีรู้จักช่วยเหลือกัน
ยังใส่ชุดนักโทษอยู่เลยนะ ใช่
ออนไลน์แชร์เรื่องราวของผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคาวาดิโนลอสซี่นะคะ
เล่าถึงเหตุการณ์ในบ่ายวันพฤหัสขออภัยบ่ายวันที่หกพฤษภาคม
เขาบอกว่าเขาผ่านมาเจอผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยใส่ชุดนักโทษแบบนี้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้
ในวัดแห่งหนึ่งจังหวัดสมุทรปราการตอนแรกคิดในใจว่าเอ้ยแหกคุกมาป่ะเนี่ย
อยู่ในชุดนักโทษเต็มสูบขนาดนี้ ก็เรียบเคียงเข้าไปถาม
ถึงได้รู้ว่าไม่ได้แหกคุกครับถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำมาแล้ว
ติดมาแปดเดือนถูกปล่อยออกมาแต่ตอนนี้ไม่มีเงินติดตัวสักบาท
อยากจะกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์ ไม่รู้จะทำยังไง
เจ้าของโพสต์แล้วก็เพื่อนที่มาด้วยกันก็เลยคุยกันแล้วก็ให้เงินเข้าไปสองร้อย
ไปซื้อเสื้อผ้าอื่นใส่เพราะว่าเกิดแหมเดินไปไหนมาไหนด้วยสภาพชุดนักโทษแบบนี้
คนได้เข้าใจผิดกันพอดีว่านักโทษแหกคุกใช่ไหม
ก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะให้เงินไปซื้อ
ทีนี้เจ้าของโพสต์ก็บอกว่าที่เขาทำไม่ได้อยากสร้างภาพอยากอะไร
แต่ก็คืออะไรที่มันไม่เหลือเบากว่าแรงก็อยากจะช่วยเหลือกันในฐานะที่เป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน
ถือว่าเป็นการกระตุ้นให้คนไทยได้เห็นถึงจิตสำนึกดี
มันยังหลงเหลืออยู่ในสังคมไทยแล้วก็จะได้ช่วยเหลือคนอื่นบ้าง
หลังจากที่ช่วยเหลือผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ยเขาก็กลับไปที่วัดอีกครั้ง
อยากรู้ว่าเป็นยังไงปรากฏว่าก็ยังอยู่ที่เดิมอะค่ะ
เพราะไม่มีเงินมีเงินซื้อชุดแต่ไม่มีเงินกลับบ้าน
เอ้าช่วยทุกอย่างเลยละกันพาไปร้านสะดวกซื้อ
พาไปอาบน้ำถึงที่บ้านตัวเองพาไปส่งสถานีขนส่งหมอชิด
แถมยังซื้อตัวรถให้กลับสุรินทร์ด้วย
เมื่อวานนี้เขาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผู้ชายคนนี้ถึงบ้านที่สุรินทร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ระบุข้อความด้วยว่าฝากแชร์ให้คนที่เขายังเป็นห่วงดูด้วยนะครับ
ล่าสุดพี่เขากลับถึงสุรินทร์แล้วและที่ช้าเพราะว่าไปลงผิดจังหวัด
ไปลงอุบลราชธานีมาขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่เขานะครับ
ขอบคุณมากๆครับติดแฮชแท็กเอาไว้ด้วยว่า
คนที่หาว่าเขาแห่คุกมาช่วยดูหน้าตาเขาดีนะครับ
เพราะเขาไม่ได้แหกคุกมาอย่างที่คนอื่นกล่าวหา
เพราะผมก็ไม่ช่วยโจรหรอกครับ
เรื่องนี้ก็เลยได้รับความสนใจจากชาวชาวเน็ตชาวโซเชียลกันเยอะนะคะ
เพราะว่าคนก็ตามดูไลฟ์ตั้งแต่ต้นเรื่องตั้งแต่ไปเจอผู้ชายคนนี้
อัปเดตต่างนานาไปจนถึงตอนจบ

เขาออกมาแล้วเขาก็สามารถกลับตัวกลับใจได้
ใช่ ต้องให้โอกาสเขาแหละ เขาบอกว่าผมสร้างภาพจริง ๆ สร้างภาพในเรื่องดีๆ ไม่เห็นต้องอายใคร